ไปเปิดงานมหกรรมภาพความสำเร็จของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครับ
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบแปด วัด เหวราชนะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
นายประเสริฐบุญเรืองรองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
พร้อมคณะได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหากรรมภาพ
แห่งความสำเร็จโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
กลุ่มเจ้าพญาป่าศักดิ์ภาคกลางและภาคตะวันออก
โดยมีนายวิเชน โภชนุกูล เลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
พร้อมคณะผู้บริหารในแต่ละโรงเรียนให้การต้อนรับ
โดยรองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มอบใบประกาศ
เกียรติคุณให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา และนักเรียนดีเด่น
พร้อมได้ชมการแสดงฟ้อนรำของเด็กนักเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบแปด
และเดินชมนิทัศกาลต่างรวมทั้งผลงานการประดิษฐ์
รูปปั้นหุ่นดินเผา เย็บปักถักร้อยผ้าไหมของกลุ่มนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจาก เจ็ด จังหวัดครับ
หนูเรียนชั้นมไหนครับลูก เอ่อผมเรียนชั้นม สอง ครับ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หก ครับ จังหวัดอ่างทองครับ อ๋อ แล้วจากประโยชน์ของที่เราเป็นเราเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ตาครับ สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมนะครับ ในเรื่องเวลาเราเรียนนะครับ เราก็สามารถทำเป็นอา
ชีพเสริมมีเงินเข้ามาทำให้เป็นทุนการศึกษาได้ครับ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมเวลาที่เราจบไปนะครับ เช่น
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกอ่างทองก็เปิดเผยว่า
การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการนำเสนอผลงานของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างโรงเรียน
โดยมุ่งเน้นการสร้างเด็กดีมีคุณธรรม
พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กให้ต่อยอดไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตครับ